มีแบบโทรมาแล้วแบบจะร้องไห้

เสียงเขาจะแบบมาแล้วเสียงจะสั่นอะไรแบบเนี้ย

เพราะว่าเรามีส่วนสูงที่ไม่ไม่ค่อยสูง

ก็ยากนะคะในการจะแบบสู้กับคนอื่น

เพราะว่าตอนแข่งของอายุ สิบสอง ปีอะค่ะ

ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มาแข่งระดับประเทศที่อยุธยาค่ะ
ทีมโรงเรียนแบบโค้ชอย่างครูเอ็มอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วเขาก็ติดต่อมาแบบให้มาอยู่นครนนท์ค่ะ

แล้วก็ไม่เคยแบบใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็

ถึงเขาจะเป็นห่วงแต่ก็ต้องลองอะค่ะ
เหมือนพอเวลาโทรมาแล้วเราแบบเรารับโทรศัพท์อย่างนี้ค่ะ
เหมือนเขาก็แบบคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงแหละค่ะ
แล้วก็แบบมีแบบโทรมาแล้วแบบจะร้องไห้
พอจะร้องหนูรู้เลยแบบเสียงเขาจะแบบมาแล้วเสียงจะสั่นอะไรแบบนี้

ไม่อยากให้เขารู้ว่าเราแบบร้องอะไรแบบเนี้ย

แม่แค่นี้แหละนะหนูไปนู่นนี่นั่นก่อนนะอะไรแบบนี้
ก็จะแบบวางไปเลยแล้วก็ไม่คุย

ว่าแบบเราแบบคิดถึงหรือว่าเราอยากกลับบ้านอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่าเรามาแล้วเราต้องแบบว่าเข้มแข็ง
เพราะว่าถ้าเราไม่เข้มแข็งเดี๋ยวเขาก็จะแบบคิดมากค่ะ

เวลาที่เราทุกข์ก็มีพ่อแม่มีเพื่อนคอยให้กำลังใจค่ะ
บางทีแบบ กับพ่อกับแม่เราก็แค่แบบโทรไปคุยไปเล่าอะไรแบบนี้ค่ะ

เพื่อนก็ช่วยได้ค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันแบบมีอะไรก็ช่วยกันค่ะ
มาอยู่ที่นนท์ก็เลยแบบเหมือนเหมือนก็เลยแบบง่ายค่ะ

เรามาอยู่ที่นี่มันก็เลยไม่ต้องปรับอะไรมาก
คือเรามาอยู่ตรงนี้เราเราอยู่ในกฎระเบียบจนมาตั้งแต่มหนึ่งใช่ไหมคะ
แบบเราก็ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วค่ะ
หนูว่ามันก็เป็นแบบปกติไปแล้วค่ะไม่ได้

แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกแบบประสบผลสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ค่ะ

อยู่ปฐมเราไม่เคยมีทักษะอย่างนี้ค่ะ
พอมาถึงเขาก็ต้องปรับทักษะให้เราแบบท่าทางในการแบบเล่น

แบบทักษะเรื่องตีเรื่องการแบบย่อรับบอลอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องตำแหน่งของการยืนในแต่ละตำแหน่งเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยเล่นตำแหน่งตัวตีหัวเสาค่ะ
พอตอนแบบเริ่มขึ้นมาแบบ สิบหก ปีอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเรามีส่วนสูงที่แบบไม่ไม่ค่อยสูงอะค่ะ
เป็นคนตัวเตี้ยถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ
ก็เลยต้องต้องกลับมาเล่นตำแหน่งลิโบค่ะ
แบบถึงจะเหมาะกับร่างกายเราอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะถ้าแบบส่วนสูงได้
ถ้าแบบเรามีส่วนสูงที่ดีหนูก็อยากเป็นตัวตีมากกว่า

เพราะว่าเขาคงมองว่าตำแหน่งนี้เหมาะกับเราที่สุดแล้วค่ะ

ได้รู้สึกว่าตำแหน่งนี้ต้องต้องแบบ
ต้องมีสมาธิต้องมีแบบความแม่นยำอะไรแบบ
มีทุกอย่างมีสมาธิในการเล่น

ได้ไปลองแบบรับบอลของแบบต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนเราก็เราก็รับได้นะอะไรแบบนี้ค่ะ
ติดทีมชาติก็ ตอนนักเรียนไทยตอนประมาณอายุ สิบห้าไหมคะ ตอนมสามอะค่ะ ไปแข่งที่สิงคโปร์
เป็นแมทแรกที่แบบได้เล่นระดับชาติอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนช่วงนั้นยังไม่มีโควิดอะค่ะแล้วแบบเหมือนเขาซ้อมได้เต็มรูปแบบเต็มที่แบบ
มีสนามวิ่งแบบเหมือนตอนเช้ามาก็ต้องมาวิ่งแล้ววิ่งวิ่งหนักเล่นเวท
ตกเย็นมาก็ซ้อมบอลในสนามอะไรแบบนี้ค่ะอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะพักวันเดียววันอาทิตย์ค่ะ
ตอนที่ซ้อมหนักๆรู้สึกว่าร่างกายเราฟิตนะคะแบบเราพร้อมเวลาวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งได้เวลาดีอะไรแบบนี้ค่ะแบบก็จะจับเวลาแบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราวิ่งได้ดีค่ะสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยแบบวิ่งห้ารอบได้ได้แปดนาทีครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบวิ่งได้ดีเลยค่ะแบบรู้สึกว่าอุ้ยวิ่งได้ไง
เหนื่อยนะคะแบบซ้อมหนักเราก็มีท้อนะคะแบบบ่นนิดหน่อยค่ะ
แต่ก็แบบเราเราก็แค่แบบบ่นระบายกับเพื่อนแบบโทรหาแม่ก็บ่น
แต่ถึงเวลาซ้อมเราก็เต็มที่กับทุกโปรแกรม
หนูเริ่มเล่นวอเล็กบอลตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ
ที่เล่นกีฬาวอลเลย์บอลเพราะว่ามีพี่สาวเล่นก่อนค่ะ ไปเล่นด้วยค่ะ
ก็แค่ไปแบบช่วยเก็บบอลค่ะแล้วพอแบบหนูไปเล่นทุกวันทุกวันทุกวัน
อาจารย์ที่โรงเรียนเขาก็ให้หนูแบบลงไปเล่นในสนามกับพี่ไป
ไปช่วยลงเวลาแบบคนไม่ครบอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเราก็ได้ได้เป็นแบบตัวตัวตั้งให้พี่เขาค่ะแบบ under บอลให้พี่เขาตี
ปสามได้มาแข่งที่ระดับประเทศค่ะที่สุพรรณหนูหนูหนูก็ได้เป็นตัวตั้งให้พี่เขา
ตั้งแต่นั้นมาก็ได้เล่นมาตลอดเลย
รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ชอบกีฬาแบบอื่นนะคะแต่รู้สึกว่าชอบกีฬานี้ก็เลยเล่น
รู้สึกว่าเล่นแล้วแบบตัวเองชอบอะค่ะก็เลยเล่น
ตอนนั้นก็เขาให้เล่นก็ดีใจค่ะแบบได้ลงไปเล่นอะไรแบบนี้ค่ะได้เล่นกับพี่
แล้วเวลาแบบเขาส่งแข่งแล้วเราได้ไปแข่งกับพี่เขา
อย่างตอนปสามหนูก็ได้แบบร่วมทีมกับพี่เขาแบบตอนสิบสองปีค่ะ
แต่หนูอยู่ปสามมาแข่งที่ที่สุพรรณบุรีหนูก็ได้เล่น
ก็รู้สึกแบบดีใจค่ะเราเราอยากติดทีมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ
เราอยากเป็นเหมือนพี่เขาแบบดูพี่ในทีวีอย่างนี้ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นแบบนั้นเราอยากไปแข่งกับพี่เขา
ก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นวอเล็กบอลต่อแบบไปตลอดอย่างนี้ค่ะ
แมตช์ที่หนูรู้สึกแบบภูมิใจมากคือ

คือพวกหนูแข่งกับทีมต่างประเทศค่ะ

เราเราสู้เขาได้ดีเราเล่นได้เต็มที่

ได้แบบว่าก็เกือบชนะค่ะ บางที ตอนที่ไปแข่งอียิปต์ค่ะหนูจำไม่ได้แบบ พวกหนูเล่นแบบห้าเซตสี่เซตอย่างเงี้ยทุกวันเลยค่ะแบบเพราะว่าแข่งกับทีมใหญ่ๆอย่าง

มีชนะบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกแบบก็เลยรู้สึกแบบภูมิใจมากถึงจะเหนื่อย
แต่แต่ว่าตอนไปแข่งตอนนั้นแบบเหนื่อยเหนื่อยนะคะแต่แบบว่าแต่พวก
หนูก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะแบบสนุกในการแบบเล่นในการแข่งเหมือนทีมเรา
เป็นรองเขาอะค่ะแล้วแบบเราไปแข่งกับเขาเราสามารถทำได้
แค่นี้แค่นี้รู้สึกแบบภูมิใจภูมิใจแล้วค่ะแบบบางทีทำได้ดีกว่า
มาตรฐานเราที่เราซ้อมอะไรแบบนี้ค่ะ
พ่อแม่ไปเชียร์บ่อยอยู่ค่ะ อย่างช่วงเวลาที่หนูไปแข่งอีสานที่แบบ
ใกล้ๆบ้านเขาก็ไปตลอดแมตช์แรกที่พ่อแม่มาดูของทีมชาติก็คือ
ที่แบบว่าครั้งหนึ่งเขาเคยแบบมานั่งดูเราแบบแบบว่าแข่งในนามของทีมชาติ
ก็บอกเราสู้ทำให้เต็มที่แบบเขามาเชียร์ก็แบบไม่ต้องกดดันไม่ต้องตื่นเต้น
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ประมาณนี้ค่ะ
แต่จริงแล้วแบบกว่าจะแบบติดทีมชาติได้มันก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างค่ะ
ผ่านความกดดันผ่านการที่แบบซ้อมแบบที่หนักคำดูถูกบ้างคำที่แบบอะไรแบบนี้ค่ะ
ทำให้เราแบบบรรทอนจิตใจเราบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็ต้องอดทนค่ะก็ต้องสู้กับคำพวกนั้นไปให้ได้
ถ้าเราถ้าเราไม่สู้หนูว่าเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ที่อยากเล่นวอลเลย์บอลหรือว่าอยากอยากติดทีมชาติเงี้ยค่ะ
การที่เราจะมาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแบบอาชีพอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยเราเราต้องมีวินัยในตัวเองค่ะมีความรับผิดชอบมีความอดทน
เพราะว่าการที่เราจะมาอยู่จุดนี้เราเราต้องแบบมีการซ้อมที่หนัก
มีต้องอยู่ในกฎระเบียบต้องมีแบบมีใจในการเล่นนะคะ
ถ้าเราไม่มีความอดทนหรือว่าเราไม่มีวินัยในตัวเองก็ยากนะคะ ในการจะแบบสู้กับคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากเก่งอยากติดทีมชาติเหมือนกัน
เพราะเราเราต้องแข่งกับตัวเองให้แบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วก็ถึงถึงจะไปชนะคนอื่นได้ค่ะ
ถ้าเราแบบชนะตัวเองไม่ได้แบบไม่ไม่เอาหรือแบบเหมือนไม่ไม่พยายามอะค่ะหนูว่าเราเราก็หนูว่ามันมันก็ยากนะคะ
ไปเล่นลีกญี่ปุ่นก็ถ้าถ้ามีโอกาสหนูก็อยากไปค่ะ เพราะว่าหนูหนูมองว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่หนูแบบอยากไปสัมผัสค่ะ เพราะว่าหนูชอบการแบบทีมเวิร์คของเขาในการแบบในการเล่นในทีมแบบชอบความแบบ ชอบความแบบน่ารักของเขาอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาอัธยาศัยดีต่อแบบทีมตรงข้ามต่อเพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้
รู้สึกแบบภูมิใจนะคะแบบรู้สึกขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ก็ก็มีทักมาให้กำลังใจเวลาเราแข่งอะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้แบบทักมาจีบ
เบคชอบ ชอบคนที่ทัศนคติดีค่ะ แล้วก็แบบมีความเป็นผู้นำค่ะ ไม่ติดว่าเป็นนักกีฬาเลยนะคะ